คุณผู้ชมงานเนี่ยค่ะเห็นน้องต่อธนภพแว๊บใช่ไหมคะ

โผล่มาอีกงานนึงค่ะมาปิดเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงค่ะ
ต้องบอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพกลางแปลงเนี่ยได้ไปสร้างความสุขให้หลายพื้นที่ค่ะ
รวมไปถึงปิดท้ายที่เมื่อวานนี้นะคะที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มสวคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าแม้จะมีสายฝนโปรยปลายค่ะขนมนมเนยเพียบค่ะไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกบดนะคะ
ขนมโบราณมากางเต้นขายแบบว่าตรงหน้าลานเนี่ยค่ะคึกคักเลยค่ะ
แล้วต้องบอกว่าคืนสุดท้ายคนแน่นมากค่ะมีนักร้องนะคะพี่สแตมอภิวัฒน์เนี่ยมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ะ
ที่สำคัญค่ะทีมนักแสดงต่อธนภพหล่อพลอยหอวังออกแบบคุณอาธเนศเนี่ยก็มาร่วมด้วย
รวมไปถึงภูมิกับพี่บาทเนี่ยคุณผู้ชม พูดคุยก่อนฉายหนังกลางแปลงจริงค่ะ
โดยทีมนักแสดงนะคะก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าดีใจที่กรทมมีโครงการแบบนี้นะคะ
ส่วนตัวต่อพลอยและออกแบบไม่เคยดูหนังกางแปลงมาก่อนค่ะ
แต่คุณอาธเนธเนี่ยเคยดูมาก่อนนะคะแล้วก็อยากให้มีหนังแบบนี้ค่ะ
จะได้สร้างวัฒนธรรมการดูหนังให้สามารถขับเคลื่อนวงการบันเทิงได้
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเล็กน้อยค่ะ ใช่ ไม่วันนี้ฝนตกใช่ใช่ บอกเลยว่าวันนี้มาสนับสนุนด้วยใจ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนมาด้วยใจครับ บรรยากาศของความสุข การที่ทุกคนออกมานะมีจับจ่ายใช้สอยมันอาจจะยังไม่ใช่เป็นสเกลใหญ่
แต่ว่ามันทำให้หัวใจชุ่มชื่นและการมีหนังกลางแปลงนี่ดูฟรีหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ จิตวิญญาณของคนไทย ติดตามได้นะคะ ปีหน้ากรุงเทพกลางแปลง